มาติดตามข่าวกันต่อนะฮะมาดูเรื่องนี้ครับ
โกรธอะไรตำรวจหรือเปล่าถึงได้มาโรยไว้แบบนี้

เพราะว่ามาก่อเหตุที่โรงพักเมืองอุดร
ที่เอามาโรยเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเป๊กสีทองแบบนี้
เขาเรียกว่าเป็นตะปูหัวร่มเหมือนกับเอาไว้ตัดบอด
เอาไว้ติดผ้าที่โต๊ะแบบนี้ค่ะ
โอ้โหแต่มาโรยไว้เยอะเลยเป็นร้อยตัวนะฮะ

คือลานจอดรถของโรงพักกับตรงหน้าเสาทง
แล้วคิดดูสิทั้งรถตำรวจรถชาวบ้าน

ใส่รองเท้าแตะเหยียบเข้าไปนะโอ้ยมันทะลุทิ้มเท้าได้นะฮะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
แล้วตำรวจเขาได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ที่มาติดต่อราชการที่โรงพักนี่แหละค่ะ

บอกว่าเนี่ยคุณตำรวจมีใครก็ไม่รู้
มาโรยไอ้เป๊กสีทองตรงนี้ไว้

นี่คือตำรวจก็ต้องมาจับไม้กวาด
แล้วก็กวาดเจ้าเป๊กสีทองเนี่ย
เอาไปทิ้ง ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคนที่เขาเป็นพลเมืองดี
เขาแจ้งเขาบอกว่าคนก่อเหตุเป็นผู้หญิง

ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์แบบผู้หญิงไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนมา
แล้วเอาเป๊กพวกนี้มาโรยที่ลานจอดรถหน้าโรงพัก
แหมอย่างที่บอกค่ะพอตำรวจช่วยกันเก็บกวาดเสร็จแล้วเนี่ย
นับนับดูนี่มีเป็นร้อยตัวเลยเหมือนกันนะ
ถามว่ามีรถใครเป็นอะไรไหมยางต่งยางแตกหรือเปล่า

มาขี่วนรอบนึงแล้วก็ขี่ออกไป

ครับ เพราะว่าเขาเพราะว่าเขาซอยกันเก็บกวาดครับ ครับ อืม เห็นก่อนนะท่านเถอะ
ศพนี้นะคะคิดว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง

ทีนี้ผู้บังคับบัญชาเขาเลยต้องสั่งค่ะ
ให้ตรวจสอบไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดซิ
ว่าเป็นใครนี่มีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงหน้าโรงพักด้วย
จะได้ตามตัวมาก่อเหตุแล้วก็ตามตัวมาสอบสวน
แล้วก็ถามไงว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร